ทีมจากอเมเจอร์ลีกถล่มทลายนะครับ ยี่สิบสองต่อหนึ่ง
โดยสิงห์เจ้าท่ามีสามคนที่แฮทริกจากนันทวัฒน์สวนแก้วเหมาคนเดียวห้าลูก
ดูรูนศรีย่านเกมกับธนาศิษย์ศิริพลาอีกคนละสี่ประตูแล้วก็มีเซโกโซเรสนะครับ
เบิกร่องไปในช่วงสิบห้าวินาทีแรก รวมถึงบดินทร์ผาลา
ก็คนละสองลูกนะครับโซเรสกับบดินที่เหลือมีราบิดโรเชล่า
ปกรณ์เปรมพักธนบุญเกษารัฐมีโชคมหาสารนุกูล
แล้วก็ทิตาวีอักษรศรีอีกคนละหนึ่งลูก
ตีไข่แตกนาที ห้าสิบห้า จากอำนาจทองสุขที่กดลูกนี้เสียบสามเหลี่ยมเข้าไปอย่างสวยงาม ชัยชนะของการท่าเรือเหนือ เอ็ม บี เอฟ อัมพวาก็ยังทำลายสถิติการยิงประตูกันมากสุดในเกมเดียวของศึก เอฟ เอ ครับตัวเลขเดิมเนี่ยเป็นของเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับ
ที่เอาชนะทางสิงห์อุบล เอฟ ซี ทีมจากอเมเจอร์ลีกหรือว่า
ลีกสมัครเล่น สิบแปดศูนย์ ในรอบคัดเลือก
วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมปี สองพันสิบเก้า ส่วนผลในคู่อื่นครับ
เอ็มเอชนครศรีแพ้ให้กับเมืองทองหนึ่งต่อสี่อุดรยูเนเต็ด
แพ้บีจีปฐุมไปศูนย์ต่อสองขอนแก่นเอฟซีครับ
แพ้แบงคอกยูเนเต็ดไปศูนย์ต่อสามเชียงรายยูเนเต็ดชนะน่าน
ซิตี้สิบสองศูนย์เมืองกาลยูเนเต็ดนะครับ
แพ้ให้กับนครราชศรีมาศูนย์ต่อสามชลบุรีเอฟซีชนะ
อุดรธานีเอฟซีไปสี่ต่อศูนย์แล้วก็แพร่ยูเนเต็ดนะครับ
แพ้บุรีรัมยูเนเต็ดไปศูนย์ต่อสาม เชียงรายดากอนวีแบ็กเอฟซี
แพ้ให้กับโปรลิสเทโรไปศูนย์ต่อสองราชบุรีชนะ
ลาดกระบังไปแปดต่อหนึ่งแล้วก็สุพรรณบุรี เอฟ ซี ครับ
เอาชนะเชียงราย เอฟ ซี ไปสามประตูต่อศูนย์